วันหนึ่งเนี่ย ผมได้มีโอกาสถวายงาน ครับ
ต่างๆชนิด แล้วก็คิดเท่านั้น ก็คิดว่า วันนี้ถ้าเราทำอะไรที่มันเวอร์เวอร์เวอร์เวอร์วังวัง
ท่านจะต้องไม่โปรดแน่เลยเพราะว่าท่านไม่โปรดความฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ย

มันเป็นงานที่เราอยากจะทำให้ ให้สวยที่สุด

เราก็คิดว่า เออ เราลองใช้ เมล็ดข้าวอะ มาทำเป็นพรม
เปรียบเสมือนเราใช้สี มาเขียนรูป
แต่ว่าสีวันนั้นอะมันเป็นเมล็ดข้าวไง
แล้วผมก็เรียงมาสี่มุมของของเมนที่วัดเทพศิรินทร์ ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ ก็เห็นว่าสวยงาม

พอสักพักเนี่ย เออ คุณหญิงต้นคือหม่อมหลวงปิยพัฒน์ก็ให้คนวิ่งตามมา
ว่าเนี่ย ท่านมีรับสั่งให้เฝ้า
เราฟังอะไรผิดเปล่าเนี่ย นึกออกไหม เฮ้ยจะเฝ้าอะไรเราหนึ่งเราก็แต่งตัวก็ไม่ ครับครับ
แล้วก็ก็ลง ก็ขึ้นพระพลาที่ประทับใช่ไหมฮะแต่วันนั้นท่านก็ก็ ประทับอยู่ตรงบันไดแล้วก็ก็ยืนดูแล้วก็

เราเนี่ยคือเมล็ดข้าว ท่านถามว่าแล้วคิดยังไง
แล้วผมก็ ก็กึกกักกึกกักก็ก็กราบทูลท่านไปว่า
วันเนี้ย ไม่ได้อยากใช้ดอกไม้เลย
มันจะต้องใช้ดอกไม้จำนวนมหาศาลมาก
เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรที่ที่จบแล้วก็มีประโยชน์
โดยใช้เมล็ดข้าวเหล่านี้
พอหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีสมาคมอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สมาคมเนี่ย
ซึ่งเราก็แจกกระสอบข้าวสารไป
เช่น อันนี้ได้ข้าวเหนียวสี่ถุง

ทุกคนก็จะมีกระสอบชนิดข้าวของตัวเอง

ทุกๆคนก็จะนำกระสอบเหล่านั้นนะมาเก็บข้าวของตัวเองไปไง
แล้วก็เอาไปบริจาคต่อเป็นประโยชน์ด้วย
ก็ก็คิดว่าไม่อยากให้การจัดดอกไม้ครั้งนี้หรือวันเนี้ย
เป็นของที่สูญหายไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์
ท่านก็บอกเออเป็นไอเดียที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นไอเดียที่ดีมากนะคุณชายหลิง

แบบ แบบดีใจมากว่าเออ
งานเล็กๆที่เราทำวันนี้มัน มันอยู่อยู่ในพระเนตรพระกรรณ
ท่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำวันนี้มันมีประโยชน์